ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเราเคยเล่าคุณผู้ชมไปที่อำนาจเจริญ
มีผู้ชายคนนึงวัยเบนเจอร์เพศพอดีอายุยี่สิบห้าปี
หายตัวออกไปจากบ้านตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายน
ไปห้าวันห้าพฤศจิกายนมาพบว่าไปผูกคอตาย

ทางครอบครัวก็บอกว่าตอนแรกไม่ได้ติดใจถึงสาเหตุการเสียชีวิต
เพราะว่าก่อนหน้านี้ผู้ตายเหมือนกับเคยบ่นกับแม่เหมือนกับน้อยใจแม่
แต่ญาติเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะอาจจะเป็นไปได้ว่าก่อนหน้านี้ผู้ตายเคยสาบานกับพระอาจารย์ที่เคารพนับถือ
ว่าจะเลิกเล่าเลิกสิ่งมืนเมาทั้งหมดแต่เลิกไม่ได้
ก็เลยคิดว่าเป็นเพราะผิดคำสาบานหรือเปล่าก็เหมือนกับเออเครียดแล้วก็มาผูกคอตายอะไรแบบนี้นะคะ
อันนี้คือภาพวันที่พบศพใช่ค่ะแต่ไปไปมามาทางครอบครัวของผู้ตายบอกว่า
ขอขุดศพขึ้นมาใหม่ดีกว่า ทำไมอะเพราะผู้ตายไปเข้าฝันญาติ
ไปบอกญาติว่าถูกฆ่าแล้วก็เอาศพมาผูกไว้ใต้ต้นไม้เพื่ออำพลางคดี
เหมือนกับไปบอกญาติแบบนี้เลยแล้วญาติก็บอกว่าที่ศพเนี่ยมันมีหลายอย่างที่น่าสงสัย
เช่นทำไมลิ้นไม่จุกปากทำไมฟันหน้าหายไปแล้วก็เหมือนกับมีร่องรอยของการถูกทำร้ายด้วย
คือตอนแรกที่พบศพยังไม่ได้สังเกตยังไม่ได้สงสัยแต่ตอนนี้สงสัยขุดศพขึ้นมาใหม่ดีกว่า
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปนะคะที่บ้านสวนไม่มีเลขที่ค่ะที่บ้านโคกสำรานอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ
คุณป้าเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะนับตั้งแต่วันที่พบศพหลานชาย
ตอนแรกคิดว่าหลานคงน้อยใจแม่แล้วก็มีฤทธิ์ของเหล้าด้วย
หลานก็เลยตัดสินใจไปผูกคอตายอยู่ในสวนที่ก็ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ ครับ
หรืออาจจะเป็นเพราะหลานผิดคำสาบานที่เคยให้ไว้ต่อหลวงปู่แสง
ว่าจะเลิกอบายมุกทุกอย่างแต่เลิกไม่ได้ก็อาจจะมีอะไรมาโดนใจ
ทำให้ไปก่อเหตุสลบไปผูกคอตายแบบนี้ญาติเอาศพไปฝังแล้วนะคะตอนแรกอะ
ป่าช้าบ้านโคกสำรานห่างจากหมู่บ้านไปประมาณกิโลหนึ่ง
ก็ใช้ปูนก่อทำเป็นอุโมงแต่พอฝังศพเสร็จคืนนั้นเลย
พ่อของผู้ตายบอกว่าลูกชายมาเข้าฝัน ฝังปุ๊บไปเข้าฝันเลยอะค่ะ
คุณพ่ออุดรเจริญรัฐอายุสี่สิบแปดปีซึ่งอยู่อีกหมู่บ้านนึงนะ
โทรศัพท์ไปหาป้าของผู้ตายไปบอกว่าเนี่ยผู้ตายไปเข้าฝัน
แล้วก็บอกว่ามีคนฆ่าแล้วก็ไม่ใช่แค่พ่อคนเดียวที่ฝันนะ
หลายคนเลยค่ะคนใกล้ชิดญาติญาติเนี่ยฝันคล้ายกัน
ว่าผู้ตายไปเข้าฝันแล้วบอกว่าถูกฆ่าตายอะค่ะ
เขาฝันว่า พ่อผมไม่ได้ผูกคอตายผมถือขามันว่า เขาขาผมมันว่า พี่ไปบอกอัน เฒ่าแก่นั่นก็ว่าถือขา ก็ว่าก็คือฝันหมองเดียวกันนี่ล่ะแม่ป้าก็ฝันบานนี่
ผมมันว่าเขาจับแขนจับขาเขาตีผมผมสู่เขาบ่ได้มันว่า
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะว่ามันมีสัก ห้าหกประเด็นที่ทางครอบครัวของผู้ตาย
ว่าไม่น่าจะใช่การฆ่าตัวตายการผูกคอตายด้วยตัวเอง
กิ่งมันเล็กมาก มันไม่น่าจะรับน้ำหนักไหว
ถ้าผูกคอจริงจริงมันอาจจะมีช่วงจังหวะที่อาจจะดิ้นจะอะไรอะ
กิ่งเล็กแค่นี้รับน้ำหนักไม่ไหวแน่
สองคือลิ้นไม่จุกปากผิดวิสัยคนผูกคอตาย
สามไม่มีร่องรอยดิ้นทุรนทุรายที่พื้นดินทั้งที่สภาพศพอะค่ะคือ
เท้าอยู่ติดพื้นเลยนะคะ

ปลายเท้ามันน่าจะมีร่องรอยการดิ้นบ้าง
ฟันหน้าหายไปสองสามซี่ด้วยค่ะ
รองเท้าเสื้อถูกถอดวางอยู่ข้างศพแบบเป็นระเบียบเรียบร้อย
แล้วก็มีรอยคล้ายถูกทุบที่ดั้งจมูก
อันนี้คือข้อสังเกตที่ญาติญาติเขาตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะคะ
เขาก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
มีหลายส่วนที่มันผิดสังเกตโดยเฉพาะใบหน้าของผู้ตายมีรอยเหมือนถูกตียุบลงไปด้วยนะคะ
มีแผลที่ริมฝีปากคล้ายปากแตกด้วยค่ะ
วันที่ผู้ตายจะหายตัวไปผู้ตายก็มาคุยนะคะ
ตามภาษาคนรู้จักกันเคารพนับถือกันก็ยังคุยกันอยู่เลย
ไม่มีวี่แววว่าจะไปผูกคอตาย
น้องชายของผู้ตายค่ะนายโกศิลปสนิทพฤษอายุยี่สิบเอ็ดปีก็ไม่เชื่อเหมือนกัน
บอกว่าพี่ชายเป็นคนร่าเริงมีเพื่อนเยอะถึงจะชอบกินเหล้าแต่ก็ไม่เคยคิดจะฆ่าตัวตาย
และสิ่งที่น่าสงสัยอีกข้อหนึ่งค่ะก็คือ
หลังจากที่พี่ชายหายตัวไปมีเพื่อนคนนึงค่ะเป็นเพื่อนของพี่ชายมาตามหาที่บ้าน
แล้วแม่ก็บอกว่าพี่หายตัวไปทางบ้านเป็นห่วงบอกเพื่อนคนนี้ว่าช่วยตามหาที
เพื่อนคนนี้ก็รับปากบอกจะช่วยตามหาจนก่อนวันที่พบศพหนึ่งวัน
เพื่อนของพี่ชายกลับถูกตำรวจจับคดียาเสพติด
แล้วก็ในวันรุ่งขึ้นมีคนไปพบศพผู้ตายก็เลยไม่รู้ว่ากลุ่มเพื่อนกลุ่มเนี้ย
มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่ารู้เห็นอะไรหรือเปล่าแค่สงสัยเฉยนะคะ
ของผู้ตายก็เลยพูดทิ้งท้ายเอาไว้แบบนี้นะคะว่าณตอนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเป็นการฆาตกรรม
ก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมผ่านสื่อขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยตามความคืบหน้าให้ด้วยนะคะ
อย่างนี้ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบหรือว่าถ้าศพยังอยู่ก็ต้องชนะสูตรใหม่